ครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดเลยค่ะนะฮะ
มีลูกชายวัยยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะปกป้องชีวิตแม่ของเขา
เพราะว่าไปเห็นกำลังถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้าย
ใช้ปืนยิงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตนะฮะอ่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ฮะตีสามครับ
ตำรวจสพภูหลวงที่จังหวัดเลย
ได้รับแจ้ง จากผู้ต้องหานี่แหละครับที่เป็นคนโทรไปหาตำรวจ
ชื่อว่านายสุรสิทธิ์ช่างคำอายุยี่สิบสี่ปี
โทรไปแจ้งตำรวจบอกว่าผมได้ยิงแล้วก็ฟันคอพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ขอให้มาที่ที่เกิดเหตุหน่อยที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบ
หมู่สิบตะบนภูหออำเภอภูหลวงนะครับ

ก็มาพบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้าน
เป็นชาวอำเภอเอราวันจังหวัดเลยนะครับเป็นพ่อเลี้ยงของคนที่ก่อเหตุ
นี่ฮะเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
นายสุรสิทธิ์ผู้ต้องหาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองนะฮะ
ที่โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยคือตีสามนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นขี่จักรยานยนต์กลับมาถึงบ้าน
มาถึงก็เห็นพ่อเลี้ยงก็คือนายสุริวงศ์ที่เสียชีวิต
กำลังล็อกคอแม่ของเขาอยู่นะฮะ
แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
ทำให้บันดาลโทษะ อาศัยช่วงจังหวะที่พ่อเลี้ยงล็อกคอแม่
แล้วดึงกันไปดึงกันมาจนล้มลงไปกับพื้น
เขาก็เลยใช้ปืนแก๊ปยาวที่พกติดตัวมา
เข้าไปจ่อยิงกลางศีรษะของพ่อเลี้ยงหนึ่งนัด
พอยิงเข้าไปเนี่ยนายสุริวงศ์ที่ถูกยิงนะฮะ
ร่างก็ล้มทับ ภรรยานะฮะที่เป็นแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ฝ่ายผู้หญิงก็เลยผลัก ตัวนายสิริวงศ์เนี่ยให้หงายขึ้นไป
นายสุรสิทธิ์ตอนนั้นก็เลยบอกว่าได้ใช้มีดพระเข้าไปฟันที่คอของผู้ตายต่ออีก
ฟันไปทีนึงนะครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจว่าเขาฆ่าพ่อเลี้ยงตายแล้ว
ก็ยืนรอมอบตัวนะฮะพร้อมกับปืนแก๊ปแล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุ

ส่วนวันนี้ตำรวจได้นำตัวนายสุรสิทธิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดแรกเป็นที่ต้นตะขบห่างจากหน้าบ้านประมาณห้าเมตร
มีปากเสียงทะเลาะอยู่กับแม่ของเขา
แล้วนายสุรสิทธิ์บอกว่าขี่จักรยานยนต์กลับมาถึงพอดีแล้วเห็นทะเลาะกันอยู่
ตอนแรกบอกว่า ได้ขี่รถออกจากบ้านไปก่อน แต่ก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันหนักขึ้นอีก
ก็เลยวนกลับมาดูเห็นว่าพ่อเลี้ยงกำลังล็อกคอแม่อยู่
แล้วก็ทำร้ายแม่ด้วยนะครับแม่ของเขาชื่อว่านางลำเอียงคำดอนหันอายุ๔๗
ก็เลยบันดาลโทษะใช้ปืนแก๊ปเป็นปืนแก๊ปยาวที่พกติดตัวไว้นะครับ
ยิงเข้าไปที่กลางศีรษะของพ่อเลี้ยงหนึ่งนัด จนกองลงกับพื้นนะฮะฟุบไป
แล้วก็วางปืนนะครับไปคว้าเอามีดมาอีกเอามีดพระมาฟันเข้าไปที่คอของพ่อเลี้ยง
จนเสียชีวิตจากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็รอตำรวจอยู่ที่บ้าน
คือลูกชายที่ก่อเหตุก็บอกว่าทนไม่ไหวจริงทนเห็นแม่ถูกทำร้ายไม่ไหวจริง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับนางลำเอียงคำดอนหัน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยค่ะอยู่กินกันมาสิบห้าปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุเป็นลูกติดนะคะ
แรกที่อยู่ด้วยกันผู้ตายก็เป็นคนดีขยันทำงานเลี้ยงดูเธอเลี้ยงดูลูก
แต่พอเวลาผ่านไปนิสัยเปลี่ยนค่ะเหมือนเป็นคนละคนเลยค่ะ
ก็เพราะว่าเนี่ยดื่มเหล้า เสพยาเสพติด ไม่สนใจลูกเมีย
หนักสุดนะคะเคยจะใช้ปืนแก๊ปยิงเธอมาแล้วด้วยนะเพราะว่าไม่ให้เงินไปซื้อเหล้า
เคยถูกตบถูกตีจนสลบเข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะคะ
แต่เธอก็ให้โอกาสมาตลอดเพราะว่าสงสารลูกไม่อยากให้ลูกโตมาไม่มีพ่อเธอก็ทนทั้งๆที่เนี่ยเคยถูกทำร้ายจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
ในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ผู้ตายเมาแล้วก็อารวาสเหมือนกับทุกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มันหนักหน่อยก็คือมาล็อกคอเธอ
ตบตีเธอกดเธอลงไปกับพื้นจนลูกชายคนก่อเหตุนะคะเข้ามาที่บ้านหลังจากไปหาปลามาแล้วเห็นว่าเธอถูกทำร้ายอยู่ลูกชายเลยทนไม่ไหว เลยมาช่วยแม่
ก็เนี่ยก็เลยก่อเหตุนี้จนพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะคะ เธอบอกว่าลูกชายไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ลูกชายทำไปเพื่อปกป้องแม่ ถ้าวินาทีนั้นลูกชายไม่ยิงคนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นแม่ก็ได้

โจเห็นแล้วลูกสายคุณน้อยก็เห็นเหตุการณ์

แม่เพราะว่าเกมเครื่องสุดท้ายแล้ว
ปกป้องแม่เป็นยังขอบ่ตั้งสติ

ถ้าไม่ตายก็เมียตายเก๊ก็สิตายตามอย่างเงี้ย

คือเขาจะฆ่าให้หมดและฆ่าตัวเองตามตาม
หาขึ้นโทรมาก็ค่อยไปคันโทรมาบ่ไปยัน
เนี่ยค่ะพฤติกรรมของพ่อเลี้ยง ทีมข่าวก็ได้คุยกับลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุด้วยนะคะ นายสุรสิทธิ์ก็เปิดใจนี่ค่ะ ก็บอกว่าที่ทำลงไปแบบนั้นเพราะมันทน ครับ
ทนเห็นแม่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายไม่ได้อีกแล้ว

แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยค่ะพ่อเลี้ยงผลักแม่ลงไปกับพื้นแล้วก็ล็อกคอเอาไว้

นายสุรสิทธิ์ลูกชายบอกว่ามันคิดอะไรไม่ออกจริง
อาวุธที่พกติดตัวอยู่เพื่อไปหาปลาค่ะ
เอานี่แหละยิงพ่อเลี้ยงเลย

หลังเกิดเหตุนายสุรสิทธิ์เองก็เป็นคนโทรหาตำรวจด้วยตัวเอง
ขอมอบตัวไม่ได้หนีไปไหนด้วย
คือคิดว่าตอนนั้นถ้าไม่ตัดสินใจใช้ปืนยิงพ่อเลี้ยงไป
แม่ก็อาจจะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก็ได้ค่ะ

แล้วเขาก็บอกผมทิ้งปืนผมไม่ทิ้ง
ล้มทีนี้กระชากกันล้มผมก็ยิง
ว่าเกินอยู่แต่ว่ามันความโมโห

ชีวิตจริงนี่มันยิ่งกว่าละครจริงนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราไปฟังเสียงสะท้อนมาจากทางฝั่งของแม่กับทางฝั่งผู้ต้องหานะครับ
แม่ของผู้ตายชื่อว่านางบรรเย็นพานุรักษ์อายุหกสิบสามปีนะครับ บอกกับ
ทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อนอันนี้ยอมรับว่าจริง
แต่จะอารมณ์ร้อนกับคนที่ทำร้ายเขาก่อนเท่านั้น
เรื่องที่บอกว่าลูกชายชอบทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำแม่ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

โดยแม่บอกว่าลูกชายของเธอเคยเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับภรรยาบ่อยจริง
แต่เกือบทุกครั้งฝ่ายภรรยาของเขานั่นแหละเป็นคนเริ่มลงมือทำร้ายเขาก่อน
ทำให้บางครั้งลูกชายก็ต้องมีการลงไม้ลงมือตอบกลับไปบ้าง
แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะกันสักพักหนึ่งก็จะกลับมาคืนดีกัน
ไม่คิดว่าลูกเลี้ยงจะมาก่อเหตุถึงขั้นใช้ปืนยิงลูกชายเขาจนเสียชีวิต

ถ้าจะห้ามจะรองับเหตุควรจะใช้วิธีอื่นหรือไม่
แม่ของนายสุริวงศ์ผู้ตายยังบอกว่า
ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นฝ่ายภรรยาแล้วก็ลูกเลี้ยงของลูกชายนะ

ลูกชายจะได้ไปสู่สุขติแต่ยังรู้สึกเสียใจอยู่
ถ้าภรรยากับลูกเลี้ยงจะไม่มาร่วมงานศพนะ
จะไม่มาส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะยิ่งเสียใจไปอีก
เมียทำก่อนแล้วเมียมาสูนให้เมียเมียเห็ดบ่เศร้าก็อดบ่ได้จังสินะก็เลยตอบจังสินะ แบบว่าอดบ่ได้ก็ตอบขึ้นสินะเขาทำเขาก่อนกวดมีหยังก็กวนใส่ผัวก่อนจังสินะเขาจังตอบขึ้นเหตุเกินเหตุอยู่แม่ว่านะ
มันเหมือนมันคนเลยล่ะเหมือนหมู
แม่นหมาเป็นสัตว์เป็นลูกก็มีญาติมีพ่อมีแม่เลยแม่น้อยใจอยู่เสียใจอยู่ว่าเขาเห็ดเกินควรโพด แม่สงสารลูกคันเขามา น้อมต่อคันเขาบอกนี่ดีใจ
ดีใจอยู่ขันเขามากขันเขามากแม่ก็เสียใจแห่งยิ่ง
เสียใจหลายว่าเขาบอกมีแต่ให้ซอยเหลียแล้วว่าเคยตอบสนอง
แม่นี่คิดหน่อยใจอยู่ว่าเขาว่าหักลูกตน
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายสุรสิทธิ์
ผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุอยู่ห้าข้อหานะครับ
มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะ
เรื่องของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีด
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป
ส่วนจะทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ทำไปเพื่อรองับเหตุ
เพื่อป้องกันตัวปกป้องแม่หรืออะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับ
การดำเนินคดีของตำรวจล่ะ ใช่ค่ะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่
ในการรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้วก็ลักษณะในการก่อเหตุ
สามารถบอกได้ว่าเป็นการป้องกันตัวอย่างที่ลูกชายบอกจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นการป้องกันตัวจริงก็สามารถลดหย่อนผ่อนโทษได้
ตามหลักตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะคะ